คนที่เข้ามาในชีวิตเป็นแบบหญิงเทียม

ให้ลูกน่ะ ไปหาปู่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกคุณ
เขาเป็นลูกของพญานาคคืนเดียวหกหมื่นคน

ในที่สุดก็มาถึงเพลงอีกเพลงตอนแรกเห็นบอกว่าจะไม่เขียนด้วย
บอกปฏิเสธไปเพิ่งเอาหัวลงหมอนได้แป๊บเดียวปู่มา